กลับมาฟาดกันนอกจอ

นางเอกแซ่บซ่าพระเอกตัวดำ
เมาส์กันกลางกองละครให้สนั่น

ระหว่างคู่พระนางตัวพ่อตัวแม่

ที่เรื่องข่าวเช้าสองคนเนี้ย
ติดอันดับเป็นตัวท็อปของประเทศเลย

แต่มันก็บางทีมันก็พูด จริงมันแสดงเยอะไปไงรู้ว่าเมีย
รู้ว่าทั้งผัวทั้งเมียเป็นดารามาก่อนรู้เธอ
แต่มันไม่ต้องแสดงเยอะขนาดนี้เข้าใจไหม
สำหรับนางเอกแซ่บซ่าพระเอกตัวดำ
ที่อยู่ก็เกิดอาการคันเธอคันคัน

คันคู่ คุณคุณใจเย็นๆหน่อย

เข้าฉากด้วยกันกินกันไปกินกันมา

ทำไปทำมาวิ่งไปวิ่งมาหกล้มปาก
จูบชนกันจูบปากกัน

เหรอพอล้มปุ๊บอีกคนล้มทับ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

พระนะเออว่ะมันจะต้องเป็นรุ่นสมัยนี้แล้วเนาะ
พระนางคู่นี้จะได้คู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการแน่นอน
สุดท้ายพระเอกตัวดำก็หยอดสำเร็จเธอ
ด้วยการไปส่งนางเอกแซ่บซ่าที่บ้านบ่อย

ไปเลยว่ะ มันไม่ตอบ แหวง

ในที่สุดนางเอกซ้ำซักก็ยอมเป็นเมียของเขา

เกลียดอะเกลียดอีหนุ่ม
ยอมเป็นเมียของพระเอกตัวดำเธอ
แต่เรื่องนี้ต้องปิดเป็นความลับสุดยอด
เพราะพระเอกแซ่บซ่ากับไอ้นางเอกแซ่บซ่ากับพระเอกตัวต่างคนต่าง
มีคู่ผัวตัวเมียกันอยู่แล้ว
แต่ด้วยความที่คู่ผัวตัวเมียเห็นว่านางเอกแซ่บซ่าและพระเอกตัวดำเป็นเพื่อนสนิทกัน เออเออ
อยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งคู่เคยร่วมงานละครกันมาก่อน

แต่หารู้ไหมว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังเริงรักกันอยู่เธอ

เริงรักกันหลังกองละครทุกวัน

อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
บ้านของใครลองไปขอดูกล้องวงจรปิดกันเอาเองแล้วกัน
เขาบอกมีกล้องวงจรปิดดูมือถือได้อยู่

ก็ไม่รู้จะจะกลับไปลื้อกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย เออเออเออ

ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว ผมไม่รู้แม่ อย่าอย่า

พระเอกตัวดำกับนางเอกอะไรนะ

เกรทวรินทรเหรอ ก็มีอยู่กี่คน เฮ้ย บ้า
ไม่มีแฟน อ๋อ เออแต่ตรงนี้ อีเกรทมีแฟนเป็นหมอ เออใช่
ก็เงียบ นี่เดี๋ยวก่อนกล้องนั้นเห็นปาก ตายแล้วจริงเหรอ ไม่ เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่

บ้าแล้วผมไม่ใช่น้องมันแล้วคุณก็ไปพูด

ใครอีบ้ามันมีใครอะ
ช่องเจ็ดก็ไม่มีใครดำแล้วนะเดี๋ยวนี้
เขาก็มีคุณแม่เขาอาจจะคล้ำแบบผิวแบบสีเข้มไง

เขาต้องถ้าสมมุติผิวสีแทนเขาต้องเขียนผิวสีดำ
อืม

ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนคัดไปเดี๋ยวมาว่ากัน

ต่อสิ เบรกเลย ก็เบรกไปสิจะเอาไว้ทำไม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้

อ้ำเขา in love หนักมากตอนนี้นะคะ
ก็มีไฮโซโพกเนี่ยเขาเผยคลิปทั้งอ้ำและไฮโซโพกเนี่ยไปกินของหวานกัน

ไฮโซโพกก็บอกว่าแป๊บนึงสงสารเขาก่อนเร็ว

อ้ำก็เลยแจ้งเตือนว่าหกโมงเย็นผ่าตัดนะคะ

หนักหวานหนักนอกจากนี้ยังถือดอกไม้ช่อ

แล้วก็ลงด้วยกันมาขอตังค์หรือมาเยี่ยมคะ

แล้วเจ้าตัวก็เอาสติ๊กเกอร์ติดเต็มเลยลูกโป่ง

ติ๊กเกอร์ไม่ใช่คาแรคเตอร์นางเลยอะ เอาคุณแม่
มายูไปเรียกนางว่าเจ้าชายหมูป่ะ
จ้าชายหมู เรียกคุณพกว่าเจ้าชายหมู
ตอนแรกบอกจะกลับกันก่อนไม่กลับเหรออยู่จนจบเลยเหรอ ใช่ ก็ไปหาหมอก็ไปเข้าเฝือกอะไรแล้วคุณแม่ก็โอเค พระเอกออ่างนางเอกปอปาคือใครอะ พระเอกออ่างนางเอกปอปาคือ

นางเอกได้แหละปอปางเอกประวันรัตน์ แต่แต่แต่พระเอกดำคุณแม่มันนางเอกไม่ได้ดำ ปวันรัตน์นางเอกปวันรัตน์ ข่าวผิดนิดเดียว สลับกันนิดนึง ใครว่าพระเอกออ่าง ผิวค้ำ พระเอกปอปา อ่านสิ อะไรกัน
ตอนนี้ทุกคนหมกมุ่นอยู่ข่าวไอ้มดดำคนเดียวแล้ว
คุณปิ่นทีวีซีน เผยข่าวดี คุณออฟ return นะฮะคุณออฟพงษ์พัฒน์นะฮะ ว่า
จากกรณีที่นักแสดงผู้กำกับชื่อดัง ส่งมาแล้ว
ใคร อ่านข่าวไว้ก่อน คนส่งมาหาฉันอย่างเงี้ยพี่ดูแองจริงจริงที่หลังอักษรย่อฉันอ่านไม่ค่อยเป็น

ภูมิกับมากฝีมือนะครับคุณออฟพงษ์พัฒน์นะฮะรักพารักษาตัวทำกายภาพบำบัดอยู่
หลังจากมีอาการวูบหมดสติระหว่างกำกับละครเรื่องกรงกรรม
เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เจ้าตัวอาการดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ
แล้วก็หลายคนรอรุ้นนะครับว่าเมื่อไหร่ผู้กำกับคนดังคุณออฟเนี่ยนะฮะ

ภูมิกับชื่อดังจะกลับมาทำงานแล้ว
ในฐานะภูมิกับละครในเดือนเมษายนนี้
ระหว่างคุณปิ่นกับคุณออฟนะครับแล้วก็บอกว่าดีใจทุกครั้งที่จะเจอยอดผู้กำกับของเรา
แข็งแรงขึ้นทุกวัน เมษานี้เริ่มกำกับเรื่องใหม่แล้วรักนะครับ อืม
โดยก่อนหน้านี้นะครับได้มีการเปิดเผยว่าคุณออฟจะมานั่งแท่นผู้กำกับละครเรื่องใหม่ของค่ายตัวเองคือแอคอาร์ต
ในละครชื่อว่ามิติที่สาม เป็นละครแนวแฟนตาซีพระเอกนี่สุดติ่งณเดชน์ นางเอกก็สุดติ่งคุณแต้ว
นี่ประกบคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคือทั้งสองคนเขาเล่นเล่นหนังใหญ่มาด้วยกันนาคี

ใครส่งมาถาม ใครส่งมาถามเธอ
ปิดเบรกก่อน ทำไมฮะ ช่วงหน้าช่วงหน้า
สงครามที่ว่าสงครามพี่น้องบ้านเดชนรงค์ ถ่ายรูปกันแล้ว